วันนี้เรื่องที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากใน
เรียนไม่แน่ใจว่าจะสามารถบอกว่าได้กี่วงการดีนะคะ
ในวงการการแพทย์ใหญ่มากๆในวงการการพิพากษาคดีที่เกี่ยวข้องกับหมอและคนไข้
ก็ใหญ่มากมากแต่ที่ใหญ่เนี่ยนะคะคือถ้าคนนอกมอง
เอาแบบภาษาเรานะคะเหมือนช้างชนช้างค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่มีคำพิพากษาของศาลฎีกาออกมาแล้วก็มีข่าวตามมาเป็นระลอก
เพราะว่า คำพิพากษานี้นะคะถูกพูดถึงหรือใช้คำว่าวิพากษ์วิจารณ์โดยนายกแพทยสภา
แล้วหลังจากที่นายกแพทยสภาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ก็ทำให้มีหนังสือของโฆษกศาล
ออกมาตอบข้อกังขาของนายกแพทยสภาซึ่งเกิด ดิฉันจำไม่ได้ว่าตั้งแต่ทำข่าวมา
ลักษณะแบบนี้เกิดกี่ครั้งนะคะแต่ว่าอันนี้คือประเด็นใหญ่ที่เราจะคุยกัน
แต่ถ้าสมมุติย้อนกลับไปแล้วทำไมคดีนี้หรือว่าคนไข้คนนี้ครอบครัวนี้มีอะไร
คือเป็นลักษณะของการรักษาแล้วก็เกิดผลกระทบกับลูกของครอบครัวหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ คดีนี้พอมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
น้องเนี่ยก็พิการตลอดชีวิตในขณะที่พ่อแม่เขาก็ใช้สิทธิ์โดยชอบทำในการเป็นพ่อแม่นะคะ
เป็นโจทย์ในการฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายนะคะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ยกฟ้อง
แต่ในศาลฎีกาครอบครัวชนะ นั่นจึงเป็นที่มาว่าคำพิพากษาศาลฎีกานี้เท่ากับเป็นแนวทาง
ให้หมอตอนนี้เนี่ยนะคะทั้งวงการสะเทือนเนี่ย
กำลังทวงถามว่าตกลงวิธีการทำงานของหมอหลังจากนี้ต่อไปหมอจะทำอะไรได้จากคำพิพากษานี้
ซึ่งเป็นการวิภาควิจารณ์ในวงที่กว้างมากมากจริงอย่างไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เราจะคุยกับผู้ช่วยเลขาธิการแพทยศภานะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เมธีวงศิริสุวรรณสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คุณหมอคือดิฉันก็ก้ำกึ่งว่าจะเล่าเรื่องไหนก่อนดีนะคะ

เรื่องเนี่ยมาจากครอบครัวหนึ่งพาลูกไปรักษานะคะตั้งแต่ปีสี่เจ็ดแล้ว
แต่ว่าก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าตอนนี้เขาเหมือนกับเสียอนาคตลูกเขาไปเลย
เพราะว่าเด็กเนี่ยพิการตลอดชีวิตนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปอันนี้
ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะในแวดวงการแพทย์
อันดับแรกนะฮะขออนุญาตนิดนึงก่อนตอบคำถามนี้นะ ค่ะ
ที่ท่านนายกรัฐสภากล่าวนั่นจริงๆต้องต้องต้องต้องขออนุญาตพูดแทนท่านนายกนะฮะ
คือท่านไม่ได้กล่าวออกสื่อ เป็นการคุย ผ่านคุยส่วนตัว
แล้วมีคนเอาไปโค้ดพิมพ์ออกมาท่านไม่ได้พิมพ์อะไรเลย
ไปโค้ดคำพูดท่านพิมพ์ออกมา ซึ่งท่านไม่ได้มีเจตนาจะไปลักษณะแบบนั้น
ว่าเวลาไปพิมพ์ออกมาก็จะมีการเพี้ยน อันนี้ผมพูดสั้นๆเท่านี้ก่อน นะครับ ค่ะ
คราวนี้กลับมาประเด็นเรื่องเรื่องเรื่องคำพิเรื่องของกรณีนี้เนี่ย
คดีนี้ก็ถ้าสรุปประเด็นสั้นให้มันกระชับง่าย
ก็คือคำพิพากษาของศาลท่านเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าท่านศาลท่านท่านบริสุทธิ์ใจท
ตามสิ่งที่ท่านดูพินิษฐท่านเห็นสมควร
แต่เพราะเอิญคำพิพากษาของศาลเนี่ย แพทย์พออ่านทั่วๆไป

เพราะคำพิพากษาตอนนี้เนี่ยเขาแชร์กันไปหมด
นั่งอ่านกันทุกคนมีอยู่ในมือตาม ตามโซเชียลมีเดีย ค่ะ
ก็คือตั้งคำถามว่าเราสามารถทำตามคำพิพากษานี้ได้หรือไม่
ถ้าเรารักษาคนไข้ในอนาคต
และคำพิพากษานี้เนี่ย หมอจะต้องปฏิบัติตามเนี่ย
จะเกิดปัญหาอะไรกับคนไข้หรือไม่
อันนี้อันนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ทีนี้นะคะประเด็นที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้

เกิดอะไรกับครอบครัวนี้แล้วถึงจะต้องเป็นคดีความกันนะคะ
คือประเด็นตอนนี้คือปลายทางตอนนี้ที่เกิดขึ้น
การวิจารณ์ของอาจารย์สมศักดิ์ในฐานะนายกแพทยสภาจะ

คือสารมีการพูดถึงซะด้วยซ้ำไปว่าคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นน่ะ

ไม่ว่าจะเป็นพรบคอมหรือว่ากฎหมายอาญาเรื่องกรณีหมินเลยนะ

แสดงว่า โอ้ท่านนายกเจอสารเดี๋ยวนะคะ
ใช้ว่าตอบข้อกังขามาแบบนี้
เรื่องเรื่องไม่น่าจะจบง่ายหรือเปล่าคะ?

จบแล้วครับคดีนี้ในทางการแพทย์เนี่ย
เราถือว่าจบ เพราะโดย กฎหมายก็ต้องจบ ค่ะ
ยังไงเราก็ต้องยอมน้อมรับคำพิพากษาค่ะ
งั้นคดีนี้ในทางกฎหมายต้องจบ

อาจจะแทนพี่น้องแพทย์บางส่วน
กำลังจะบอกว่าคือแนวทางของสารดีกา
ก็เป็นแนวทางที่จะต้องให้วิชาชีพ

คุณผู้ชมค่ะคืออาจารย์ช่วยเล่าก็ดีนะคะ

เพราะว่าลูกเนี่ยเป็นไข้ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะคะ
ทีนี้ไปตรวจเจอคุณหมอผู้ชายท่านหนึ่ง
ท่านก็วินิจฉัยแล้วก็รักษาตามอาการมา

ทีนี้มีการเปลี่ยนค่ะ

ซาเรย์แต่ว่าอยู่ในมือหมอผู้ชายถูกไหมคะ
ไม่ใช่เอ็กซเรย์เนี่ยหกวันให้หลัง

เพราะจะมีคุณหมอสองคนอยู่ในคดีนี้ถูกไหมคะ

การเอ็กซาเรย์เนี่ยยังอยู่ในมือของการรักษา
ของคุณหมอผู้ชายอยู่ในช่วงแรกใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ
แต่ทีนี้พอเด็กเนี่ยไม่หาย
เด็กไม่หายทีนี้พอมาเป็นคุณหมอผู้หญิงเสร็จแล้ว
เหมือนกับไปรื้อเอาตัวที่เป็นฟิล์มเอ็กซาเรย์เนี่ย

บวกกับอื่นอีกนะคะ
แต่ ถ้าที่ฉันอ่านตามข่าวนะคะ

คือเข้าใจว่าเข้าใจว่าคือความช้าของการวินิจฉัย
ทำให้การเลือกวิธีรักษาเนี่ยก็ช้าไปด้วย
ก็เลยส่งผลทำให้ลูกเขาพิการตลอดชีวิต

อันนั้นก็คือมุมมองของผู้พิพากษาของศาล
อันนี้คือมุมมองของที่เป็นเหตุเป็นที่มาของคำตัดสิน
ซึ่งในคำตัดสินมันมีสองประเด็นใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
คือตอนนี้ที่คุณหมอเมธีทวงถามแทนแพทย์ก็คือว่า
ตกลงแล้วที่สารเขียนในคำพิพากษาเนี่ยนะคะ
กำลังจะบอกหมอรังศรีทั่วประเทศหรือเปล่า
ว่าคุณต้องทำหน้าที่หรือหมอที่ไม่ใช่หมอรังศรี
จะอ่านฟิล์มเอ็กซาเรย์แทนไม่ได้เพราะมีผลต่อการวินิจฉัย
ซึ่งอาจจะส่งผลให้ปลายทางเป็นแบบคดีนี้
เรียนเข้าใจถูกไหมนี่คือข้อกังขา ค่ะ ถูกต้องครับ
คือผมขออนุญาตเสริมนิดนึง
คือคดีนี้เนี่ยจริงก็เป็นผู้ป่วย
ซึ่งเราเจอกันปกติเด็กทั้งผมทั้งคุณจอมขวัญก็คงเป็นอย่างนี้
คือมาหาคุณหมอในวันแรก ค่ะ

มีไข้เจ็บคอคอแดง ค่ะ
หมอตรวจคอแดงก็สองคอ
ก็เรานึกภาพออกแล้วเวลาไปคลินิกนะฮะหรือโรงพยาบาลก็แล้วแต่

การอักเสบเป็นหวัดหรืออะไรเขาเนี่ยที่ว่าเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่ะ
ให้เคสนี้ก็เป็นแบบนี้วันแรก
หมอให้ยากลับบ้านไป ให้ยาฆ่าเชื้อกลับไปกิน ค่ะ

คุณพ่อคุณแม่ก็อุ้มมาหาหมอท่านเดิม
คุณหมอท่านเดิมเอ๊ะไม่หายยามันอ่อนไปหรือเปล่า
คุณหมอก็เปลี่ยนยาให้ แล้วก็เอ๊ะไม่หายด้วย ค่ะ
นอกจากเปลี่ยนยาก็เจาะเลือดเพิ่ม เพื่อพยายาม
พยายามหาโรคอื่นด้วยเอ๊ะมันเป็นโรคอื่นด้วยหรือเปล่า
ก็ขออนุญาตเจาะเลือดไปตรวจ อย่างนี้
หลังจากนั้นก็ยังให้กลับบ้านให้กลับบ้านไป
เพราะว่าส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ไม่มีใครอยากให้ลูกตัวเองอยู่โรงพยาบาล
ถ้าไม่จำเป็น หลังวันที่สามวันให้หลัง
เด็กยังไม่ดีขึ้น คุณพ่อคุณแม่ก็พากลับมาค่ะ
หาคุณหมอท่านเดิม คุณหมอท่านเดิมก็เห็นเอ๊ะ
เห็นท่าไม่ดี ให้นอนโรงพยาบาลแล้ว
เพราะเด็กมีไข้เบ็ดเสร็จเจอกันหก สองครั้งหกวัน
เด็กยังมีไข้อยู่ คุณหมอก็ให้นอนโรงพยาบาล ค่ะ
แล้วก็เริ่มหาสาเหตุ แล้วก็นอกจากนั้นก็เปลี่ยนจากยากินเป็นยาฉีด อืม
อันนี้เป็นขั้นตอนปกติที่เจอกันทุกวันนี้ก็ยังมีอย่างนี้อยู่
หกวันให้หลังก็คือวันที่ให้นอนโรงพยาบาล

คุณหมอก็เลยเริ่มเอ็กซเรย์ปอดว่าเอ๊ะมันปอดติดโคมเป็นคลึกถึงปอดอักเสบ
รุนแรงไหม ก็เอ็กซเรย์ไปก็มีรอยเปิดๆอะไรไปปอด
ซึ่งรอยเปอะนี่สำหรับแพทย์เนี่ยเขาเรียกเงา
เงานี้เนี่ย จะอ่านว่าเป็นอะไรเนี่ยในทางการแพทย์เราไม่สามารถยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ค่ะ
คุณหมอก็นึกถึงโรคที่เจอบ่อยก็คือหวัด
อาจจะหวัดลงลงลงที่ชาวบ้านเรียกลงหลอดลมลงลงคอลงปอด
ค่ะ อืม ก็นึกถึงลมปอด จากปอดอักเสบรุนแรงประมาณนั้น
ก็ให้ยาฉีดแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเจาะเลือด
แล้วก็เริ่มสืบค้นโรคที่ซับซ้อนขึ้นเป็น ขั้นตอนปกติ ค่ะ
วันที่ ห้า ภายหลังจากการนอนโรงพยาบาล
เด็กมีอาการเพิ่มขึ้นมาซึ่งชัดเจนขึ้น
ซึ่งเป็นตัวที่เหมือนกับเป็นคีย์เลยที่ทำให้หมอวินิจฉัยได้
ก็คือเด็กเริ่มมีอาการทางสมอง
คือเริ่มซึมสับสนแล้วก็สุดท้ายก็คือเข้าใจว่าเกร็งหรือชัก

คุณหมอก็นึกถึงโรคซึ่งเจอได้ไม่บ่อยละ
โรคที่อันดับให้อันดับรองรองลงมา ก็คือวัณโรค ค่ะ
วันนั้นเนี่ยก็คุณหมออีกท่านหนึ่งมารับช่วงดูต่อให้
เป็นคุณหมอผู้หญิงที่มารับช่วงดูต่อ
วันที่คุณหมอผู้หญิงมาดูต่อได้ข้อมูลจากคุณหมอท่านแรกไปหมดแล้ว

เจาะเลือดแบบนี้แล้ว negative ไม่เจออะไรไม่เจออะไร ค่ะ
มันแปลว่าณวันที่สองที่คุณหมอท่านที่สองมาดู
มีการตัดผู้ร้ายออกไปหลายคนแล้ว
โรคสงสัยอื่นตัดออกไปแล้วตัดออกไปแล้ว
แล้วหมอคนแรกก็ส่งเริ่มสงสัยก็คุยกันแล้วว่านึกถึงวัณโรค
คุณหมอที่สองก็เลยขอฟิล์มที่เคยดูเอามาดู
อันที่หนึ่งอันที่สองมีการเจาะหลัง
การวินิจฉัยวรรณโรคเนี่ยเราไม่ได้วินิจฉัยจากฟิล์มเอ็กซเรย์
แต่วินิจฉัยจากผลปฏิบัติการคือการเจาะหลังการจับเชื้อให้ได้
ซึ่งในกรณีเด็กเนี่ยกรณีเด็กเนี่ยเขาเอาเขาเอาเขาใส่สายไปในจมูกฮะ ค่ะ
ซึ่งถือว่าไม่จำเป็นพ่อแม่ก็ไม่ค่อยอยากให้ทำอยู่แล้ว
ใส่สายเข้าไปที่ในจมูกลงกระเพาะแล้วดูดน้ำในกระเพาะ ค่ะ
กับเจาะหลังเอาไปตรวจเพาะเชื้อหาวัณโรค
ซึ่งหลังผลหลังจากนี้กลับมายืนยันกลับมานี่เป็นเดือนนะฮะ

ทีนี้แต่พอถึงตอนนั้นกว่าจะยืนยันว่าเป็น
คือเด็กอาการมาจนถึงจุดที่แม้ว่าจะรักษาวรรณโรค
แต่เด็กก็พิการตลอดชีวิต
เพราะว่า อันนี้คือข้อเท็จจริงที่หมอทุกคนจะทราบ
หมอที่จบแพทยศาสตร์ทุกคนจะต้องทราบ
คือวัณโรคเนี่ยเป็นโรคที่ใช้เวลาออกอาการหลายเดือน
ณวันนี้เนี่ยผมเอาเชื้อวัณโรคปล่อยคุณใส่จอมขวัญ

อีกประมาณ สาม เดือน ห้า เดือน คุณจอมขวัญอาจจะเพิ่งมีอาการ
ค่ะ ณวันที่เพิ่งมีอาการเนี่ย
ถ้าเป็นเด็ก วัณโรคมักจะไปทั้งตัวแล้ว
คือนั่นนั่นแปลว่าวันที่ณวันที่ ยี่สิบหก ที่นอนเด็กนอนโรงพยาบาลเนี่ย
เชื้อวัณโรคเนี่ยอยู่ในตัวเด็กอยู่ในตับอยู่ในไตอยู่ในม้าม

เพียงแต่ว่ามาออกอาการ ห้า วันให้หลังจากนอนโรงพยาบาล
แต่ทีนี้ในคำพิพากษาเนี่ยนะคะมีการพูดถึงว่า
ขั้นตอนที่พอเปลี่ยนช่วงมาเป็นคุณหมอผู้หญิงที่รับช่วงต่อแล้ว
คุณหมอผู้หญิงเอาฟิล์มเอ็กซาเรย์นั้นมา
แล้วก็มีการตรวจอย่างอื่นเพิ่มอย่างที่อาจารย์เมธีเล่าไป

แล้วก็พบว่าคนที่ซักประวัติครอบครัวเขาเนี่ยคือหมอผู้หญิงถูกไหมคะ
ไม่ใช่ครับหมอผู้ชายและหมอผู้หญิงครับ
อ้าวแล้วหมอคนไหนเป็นคนพบว่าคุณพ่อเขาเป็นวรรณโรค

เราพบว่าเด็กเป็นวรรณโรคจากผลการผลปฏิบัติการที่เจาะหลัง

หลังจากที่พบพอเป็นวรรณโรคปุ๊บ
หมอทุกคนจะถูกสอนมาว่าถ้าพบเด็กเป็นวัณโรค
หรือใครก็ได้ที่เป็นวัณโรคแม้กระทั่งผู้ใหญ่

ยิ่งถ้าเป็นเด็กต้องกลับไปซักประวัติพ่อแม่
เพราะว่าวรรณโรคเป็นโรคที่ติดต่อทางหายใจ

เรียนลองถามกลับด้านนะคุณหมอเรียนไม่มีความรู้แพทย์เลยนะคะ
คือถ้ามีความสงสัยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้ว
แต่ที่มันออกอาการคล้ายหวัด
เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจหรือแม้กระทั่งมีฟิล์มเอ็กซาเรย์ที่ปอดเนี่ยนะคะ
เราสงสัยวรรณโรคอันดับต้นไม่ได้เหรอคะ?
ไม่ได้เราวัณโรคเนี่ยนะฮะปฏิบัติเนี่ยนะฮะเมืองไทยเนี่ย

เจ็ด นะฮะ ยกเว้นช่วง สี่ห้า ปีนี้เราพบอุบัติการของโรคกลับมาใหม่ แต่อันนี้เรากลับไปอยู่ที่ปี สี่เจ็ด ช่วงนั้นวัณโรคเนี่ยพบน้อยลง ค่ะ ค่ะ
แรกคลอดมาเป็นถึงจนถึงตอนนี้ สี่สิบ ปี
ตอนนี้อุบัติการการพบวรรณโรคในปัจจุบัน
น้อยลงมาก น้อยลงมากณวันณปี สี่เจ็ดนะฮะน้อยลงมาก ค่ะ
ค่ะ งั้นเนี่ยวรรณโรคจะไม่ใช่โรคที่หมอนึกถึง
เวลามีไข้เจ็บคอคอแดง

ผลทางห้องปฏิบัติการ

เป็นได้ทั้งวัณโรค ทั้งปอดอักเสบ มะเร็ง

ว่าตกลงหมอเริ่มซักประวัติน้องเนี่ย

หรือพอเห็นฟิล์มเอ็กซาเรย์มีอาการไข้
มีอาการทางเดินหายใจเนี่ยนะคะ

อันนี้คือประเด็นที่สองว่าคือคุณ
ดิฉันก็อ่านคอมมงคอมเมนต์นะ คะคนในวงการครับ
คือหมอเองก็ซักประวัติน้อยไปหรือเปล่าคะ
ไม่น้อยครับเพราะว่าวันที่หมอเจาะเจาะเลือดตรวจเนี่ย

คือเขาจะซักประวัติอันนั้นแล้วก็เจาะเลือดสงสัย

การซักประวัติการเจาะเลือดในช่วงแรก
คุณหมอเขายังไม่นึกถึงมันโรค

เพราะไม่งั้นถ้าเกิดนึกถึงโลกร้อยโลก
ต้องทำทุกอย่างทั้งร้อยโลกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
เขาจะนึกถึงโรคที่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม

แล้วเด็กได้รับการได้รับวัคซีนหมดแล้วนะฮะ
วรรณโรคนี่ถ้าถามผมคงท้ายๆเลยนะครับ

จนกระทั่งมีคำวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์ขอพักแป๊บเดียว

ก็แสดงว่าในศาลคุณหมออธิบายไม่ดีเองหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะเรากำลังอยู่ในเรื่องที่จะว่าเฉพาะทางก็ได้
แต่จะว่าจะส่งผลถึงเราก็ได้นะคะคุณผู้ชม
คือเรื่องนี้ใหญ่ขนาดที่ว่าพอมีข่าวเสร็จแล้ว
โฆษกศาลมีการออกข่าวแจกสื่อมวลชน
เป็นการตอบข้อกังขาของนายกแพทยศภา
หลังจากที่มีข่าวว่านายกแพทยศภานั้นวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
แล้วก็ในแถลงการของแพทยศภาถึงสมาชิกแพทยศภาเอง
มีการพูดถึงวิธีปฏิบัติหลังจากคำพิพากษานี้อยู่
อันนี้เกี่ยวกับเราแล้วนะคะว่าหมอจะทำหรือไม่ทำอะไร

แล้วก็ในวันที่ สิบสาม เมษายนเอกสารที่ออกมา
ถึงขนาดมีแถลงการร่วมขององค์กรวิชาชีพเขาเนี่ยนะคะ
คือ การวิภาควิจารณ์นั้นให้ส่งถึงตัวคณะกรรมการ
ซึ่งจะรวบรวมประเด็นเองนะคะ
ทีนี้เรื่องน้องเราพอจะเข้าใจ
แต่ถ้าลากออกมาจากคำพิพากษาเรื่องของน้องเนี่ยนะคะ
คุณหมอเมธีตอนนี้สิ่งที่แพทย์กำลังกังวลใจ
ก็คือว่าพอคำพิพากษาออกมาแบบนี้
เท่ากับว่าการทำงานของหมอจะยากขึ้นเหรอคะ?
หนึ่งยากขึ้นไหมยากขึ้นยังไม่เท่ากับว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำ
เดี๋ยวนะคะตอนนี้ที่คุณหมอกังวลกันจากคำพิพากษา

ประเด็นของคำพิพากษาเนี่ยฮะถ้ามีสไลด์เนี่ยนะฮะ

เราดูจากคำพิพากษาของศาลท่านเนี่ย
อันแรกก็คือ ศาลท่านมองว่าถ้าไม่ปรึกษาแพทย์

คือถ้าปรึกษาแล้วอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ คือ
คือคนที่เฉพาะทางอ่านฟิล์มเอ็กซาเรย์เนี่ยนะคะ
ประเด็นที่สองเลยคือการให้ยาวรรณโรคยายาต้านวรรณโรคห้าวันเนี่ย
ทำให้ช้าไป ห้า วันทำให้สมองเด็กเสียหาย
ซึ่งประเด็นแรกเป็นเรื่องของข้อปฏิบัติที่แพทย์กังวล
ก่อนที่จะไปว่าว่าอะไรเนี่ยก็ต้องบอกข้อเท็จจริงก่อน
ประเด็นของกรณีคำตัดสินเนี่ยผมคาดว่าปัญหาเรื่องจากการเบิกความ

เพราะมีพยานโจทย์ไปให้ข้อมูลว่าวินิจฉัยวรรณโรคประมาณว่า
คงศาลคงเข้าใจว่าเราวินิจฉัยวัณโรคจากฟิล์มเอ็กซเรย์ปอด

ประเด็นของคำพิพากษาตอนนี้ก็จะมีอยู่สองแบบ
นะฮะหนึ่งเลยก็คือถ้าถ้าถ้าศาลมองศาลท่านมองว่า

คำถามก็คือเราจะหารังสีแพทย์ที่ไหนไปปรึกษา

ตอนนี้คนไทยมีประมาณ หกเจ็ดสิบ ล้านคน ค่ะ
มีรังสีแพทย์เนี่ยทั่วประเทศตอนนี้

ที่จบสาขานี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ คน
คนกระจายทั่วประเทศหรือกระจุกตัวกรุงเทพกระจุกตัวด้วยกระจุกตัวนะฮะคราวนี้

ในหลังเจ็ดร้อยแปดสิบ ท่านเนี่ยนะฮะนะฮะ ในโรงพยาบาลของกระ
เรามาดูที่โรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข
นะโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เราพบว่าในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยที่เป็น

นะฮะ โรงพยาบาลสตโรงพยาบาลส ตที่ ค่ะค่ะ
มีรังสีซึ่งมีมีเยอะที่สุด
ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรังสีแพทย์

อ่าคราวนี้เรามาพูดโรงพยาบาลที่ขนาดใหญ่ขึ้นหน่อย

โรงพยาบาลอำเภอตัวเลขเนี่ยมีอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ แห่ง ค่ะ

ใน เจ็ดร้อยหกสิบสี่ แห่งเท่านั้นที่มีรังสีแพทย์
นั่นแปลว่าถ้าถ้าต้องเราต้องให้ส่งให้ฟิล์มรังสีแพทย์อ่านทุกขั้น

ซึ่งฟิล์มวันหนึ่งในโรงพยาบาลเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยร้อยร้อยฟิล์มถ้าโรงพยาบาลชุมชน
คำถามคือนั่นแปลว่าโรงพยาบาลอีกเจ็ดร้อยกว่าแห่ง

เพราะฟิล์มไปก็ไม่มีไม่มีรังสีแพทย์อ่าน
แล้วปกติเวลามีฟิล์มเอ็กซาเรย์ออกมาใครอ่านคะ
หมอทุกคนที่ส่งฟิล์มมีสิทธิ์อ่านฟิล์มได้ที่จบแพทยศาสตร์บัณฑิต

ในกรณีที่เราไม่แน่ใจหรือเราสงสัย

ผมสำคัญกว่ารังสีแพทย์

เขาดูฟิล์มตั้งแต่หัวยันเท้า

ว่าทำไม แพทย์ถึงอ่านฟิล์มกันเองที่ผ่านมา ว่า
ที่คุณหมอมีอธิบายมาเลยเป็นที่มาของหนึ่งประเด็นใหญ่
คำพิพากษาว่าอ้าวหลังจากนี้เนี่ย

คือตีความมากกว่าคำพิพากษาพูดหรือเปล่า ไม่ครับ

เพราะว่าอย่าลืมอันนี้ผมไม่ได้ตีความเองนะฮะ อะค่ะ
ทุกคนที่เขาอ่านฟิล์มที่อ่านคำพิพากษาเนี่ย
ที่เป็นแพทย์ตอนนี้รู้สึกแบบเดียวกัน
ดิฉันก็อ่านคำพิพากษาแต่ดิฉันไม่ฉลาดเท่าคุณหมอนะ
ผมไม่มีใครฉลาดกว่าใครแล้วเราเก่งกันคนละแบบครับ ค่ะ

อ่านแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ให้น้ำหนักไปทางนั้นทางเดียว
เพราะมีการพูดถึงเรื่องของการซักประวัติ
เรื่องของความละเอียดในการได้ข้อมูลของผู้ป่วยด้วยนะ
ประเด็นเรื่องของการซักประวัติเนี่ย ก็จะอยู่ในในเมื่อกี้ที่ขึ้นสไลด์ไปในทางจอทีวีนะฮะ ค่ะ ค่ะ
ประเด็นซักประวัติเนี่ยก็คือฐานเขาบอกว่าถ้าสร้างประวัติเรื่องนี้จะให้ยาเร็วขึ้น
คำถามคือในทางปฏิบัติเนี่ยเวลาหมอพบคนไข้เนี่ย
อย่าลืมนะครับว่าหมอท่านนี้อยู่ในระบบของกระทรวงสาธารณสุข
หมอท่านเนี่ยเป็นหมอเด็กในไม่ไม่กี่คน ของโรงพยาบาลนั้นนี่คือข้อเท็จจริง ค่ะ ค่ะ
มีเด็กวันหนึ่งมาให้ดูเนี่ยทั้งคนไข้ในคนไข้นอกวันหนึ่งเป็นร้อยๆคน ค่ะ
ในการซักประวัติเนี่ยเขาจะซักสิ่งที่เขาคิดสงสัยมากที่สุดก่อน
จะไม่สามารถถามได้ทุกคำถาม บางอย่างถ้าเป็นข้อมูลสำคัญ
ในต่างประเทศเขาเรียกว่าเป็นหน้าที่ของพ่อแม่หรือของผู้ป่วย
เขาเรียกหน้าที่ผู้ป่วยที่ต้องบอกแพทย์บ้าง
ไม่ใช่รอให้แพทย์ถามอย่างเดียว อย่างเช่นเราเดินมาเนี่ย
คุณคุณคนไข้หลาย ๆ คนที่ผมรักษาทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้นะฮะ
บางคนก็บอกหมอผมแพ้เพนิซิลลิน มีเพนิซิลลินอยู่ไหม
บางทีแต่หมอตอนนี้จะถูกเน้นว่าให้ถามเรื่องประวัติแพ้ยาด้วยทุกครั้งก่อนสั่งยา

กรณีของเด็กคนนี้เนี่ย ไม่ใช่คุณหมอไม่ซักประวัติซักแล้ว
เพียงแต่ว่าการซักประวัติเนี่ยไม่ได้คลุมคลุมไปร้อยโรคที่คุณหมอนึกถึงอยู่ในหัว
คุมไปโรคที่เจอบ่อยๆสองโรคแรกสามโรคแรกห้าโรคแรกก่อน

ของผู้ป่วยที่ไปหาหมอด้วยใช่ไหมคะ
ที่ควรจะบอก ข้อมูลอะเป็นความร่วมมือ แต่ถ้าเกิดดิฉันไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าดิฉันต้องบอกอะไรดิฉันจะไปจะไปทราบได้ยัง ไงคะ เป็น ความความร่วมมือกันสอง ฝ่ายถูกต้อง อันนี้ถูกต้องก็ถ้าไม่รู้หมอก็จะหมอก็จะถาม แต่ถ้าหมอถาม
ก็ต้องยอมรับว่าหมอจะถามในสิ่งที่หมอนึกถึงอันดับ
แต่ถ้าคนไข้รู้ถ้าบอกได้ถ้าช่วยได้ก็จะมีประโยชน์
ถ้าช่วยไม่ได้หรือไม่ได้บอกมา
มันก็สุดวิสัยในทางในทางปฏิบัติที่เราจะคลุมได้หมดทุกอย่างทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งดิฉันเห็นสองประเด็นใหญ่นี้จากคำพิพากษา

ซ้ำกันประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการอ่านฟิล์มเอ็กซาเรย์นะคะ
วรรณโรคเนี่ยแพทย์ทุกคนจะทราบ

ถ้าวันที่เด็กมีอาการชักเนี่ย
แปลว่าวัณโรคเนี่ยอยู่ไปอยู่ในตัวเป็นเดือนๆแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ให้ยาไปห้าวันแล้วห้าวันนี้จะป้องกัน
ไม่ให้วัณโรคเข้าไปในสมองนี่ไม่ใช่
ยาที่ให้วรรณโรคเนี่ยถ้าถ้าคุณจอมขวัญพอจะทราบ

หมอเขาสั่งยาวรรณโรคเขาจะให้กินเป็นปีนะฮะ
เพราะว่าวรรณโรคต้องใช้เวลารักษานานเป็นปี
กินยาวันนี้วัณโรคไม่ได้หาย สาม วัน ห้า วัน

ถ้าให้ก่อนหน้าห้าวันจริง
ไม่มีผลเด็กก็ยังสมองก็ยังเสียหายเหมือนเดิมครับ
เอาใหม่นะคะให้ก่อนหน้าห้าวันน้องจะพิการแบบนี้ไหมคะ
ก็เป็นแบบนี้เพราะว่าเข้าสมองไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนที่เขามาหาหมอเขายังเป็นเด็กปกติอยู่เลยไม่ใช่เหรอคะ

เพียงแต่ว่าอาการจะมาออกรุนแรงตอนไหน
แต่ว่ากรณีนี้โชคร้ายหน่อยตรงที่ อาการมาออกตอนที่อยู่ในมือหมอ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะนอนอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ดีเส้นเลือดในสมองแตก
แต่ตอนเดินมาโรงพยาบาลเนี่ยเดินมาด้วยเลิกหนึ่งสมมุตินะฮะ ค่ะ
เดินมาปกตินอนนอนอยู่เส้นเลือดสมองแตกพิการไปครึ่งซี่ ค่ะ
อาการมาออกตอนนั้นแต่เส้นเลือดสมองมีปัญหาตั้งแต่ก่อน
เข้ามาโรงพยาบาล
เอาล่ะถึงแม้ว่าคุณหมอเมธีจะอธิบายแบบนี้
ว่าเนี่ยคือความยากลำบากของคุณหมอนะคะ
ที่ทำงานมาและโอกาสที่อาจจะเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้น
หรือแม้กระทั่งหลังจากคำพิพากษาออกมาแล้วจะเป็นไปแบบไหน
เรียนถามแบบนี้คือตอนนี้
ถ้าเรานึกถึงคดีที่มีการฟ้องร้องกันระหว่างผู้เสียหายทางการแพทย์กับหมอ
คือก็จะเห็นคดีหลายคดีที่หมอแพ้
แล้วก็จะมีคดีหนึ่งคล้ายกับอันนี้เลย
คือมีการทวงถามจากหมอว่าตกลงแล้วนี่คือมาตรฐานในการทำงานของเขาหรือ

เนี่ย ดิฉันและประชาชนจะลำบากไหมคะ?
คือคุณหมอทั้งประเทศจะเลิกอ่านฟิล์มเอ็กซาเรย์ไปเลยเหรอคะ?

โทษนะคะเดี๋ยวอาจจะมีอารมณ์แบบอาจจะน้อยใจ

ทำไมไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเลยว่าไม่มีหมออ่านฟิล์ม

ก็นี่เป็นที่มาของแถลงการของแพทยสภา
ก็คือยืนยันว่าหมอทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์อ่านฟิล์มได้
ที่จบแพทยศาสตร์บัณฑิต และได้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมแล้ว

ให้ทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะวันนี้เนี่ย
จากคำพิพากษาเนี่ยตอนนี้ เรากำลังวางแผนแก้ไข
คือการแก้ไขเนี่ยคงไม่ได้เกิดจากฝ่ายเรา
ก็คงจากความร่วมมือหลักหลาย ๆ ฝ่าย
ก็คือก็คงมีการประสานกันแล้วก็พูดจากัน

จริงๆไม่ได้ว่าฝ่ายทุกคน มีความหวังดี
คือต้องการให้ผู้ป่วยหายจากโรคเหมือนกันหมดค่ะ

เพียงแต่ว่าปัญหาตอนนี้มันเกิดแล้ว

เพียงแต่ว่าเรามองไปข้างหน้าเราคงไม่ย้อนไปกลับไปที่หลังละ

จุดสูงสุดก็คือผู้ป่วยได้รับการรักษาตามมาตรฐานวิชาชีพเวชกรรม
เพราะฉะนั้นถ้าที่ฉันจะถามเอาจาก จากประโยชน์ตัวดิฉัน
ซึ่งอาจจะเป็นอีกหลายคนนะคะ
คือตอนนี้ถึงแม้คุณหมอจะวิภาควิจารณ์แนวทางการพิพากษาของสารดีกาก็ตาม

คือสนับสนุนว่าแพทย์ไม่ต้องตกใจมาก

แต่ว่ายังไงเรายังยืนยันว่า

แพทย์ทุกท่านมีสิทธิ์อ่านฟิล์มได้
และใช้ดุลพินิษฐ์ในการปรึกษารังสีแพทย์

ยกเว้นว่าที่ที่นั้นไม่มีรังสีแพทย์
แพทย์ก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะดูฟิล์มเอง

อันนี้อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ส่วนตัวของแพทย์

คุณหมอเดี๋ยวนี้มันแค่แบบว่าแบบถ่ายรูปนะแล้วส่งไปในไลน์หรือ

มันมีโซเชียลมีเดียเยอะแยะมันไม่ช่วยให้แบบเร็วขึ้นเหรอคะ

บางทีเป็นเรื่องข้อข้อมูลส่วนตัวคนไข้

ประเด็นที่สองต่อให้ถ้าส่งได้

นอกเวลาทุกวันนี้นะนอกนอกเวลา
ในโรงเรียนแพทย์ผมพูดแทนกันเลยก็ได้นะ

คือถ้าสมมุติท่วงทำนองการอธิบาย
เป็นเหมือนที่อาจารย์เมธีบอกในข่าวนี้ไม่ใหญ่นะคะ
แต่ว่าเนื่องจากในวงการของคุณหมอเองก็ระอุพอสมควร

คือหลังจากนี้จะพูด
คือควรจะนัดพูดคุยกัน เคลียร์กันหรือยังไงกันคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางคน
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาก็คงต้องประสานกันต้องคุยกันเพราะอย่างที่ผมย้ำนะฮะจะเป็นหมอ

ทุกท่านเนี่ยจุดประสงค์จุดประสงค์สูงสุดก็คือ
ให้ผู้ป่วยได้รับการรักษา
คำตัดสินของศาลคงมีที่มาที่ไป
ซึ่งซึ่งซึ่งมันนึกว่ามันจบเราจะไม่วิจารณ์ศาลตอนแล้วนะ
จะไม่พูดแล้วเพราะคำตัดสินฎีกาถือว่าจบ
เรามองไปข้างหน้าว่าทำยังไงให้ผู้ป่วยได้รับการรักษา
ค่ะ ขณะเดียวกันถ้าผู้ป่วยจะรับการรักษาที่ดี
สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือแพทย์ต้องปฏิบัติงานได้ด้วยความมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ นั่นนั้นคือคีย์ของของประเด็นนี้วันนี้
วันนี้เราหมดเวลาค่ะซึ่งจริงแล้วทางรายการเราต้องการทาง
ทีมโฆษกของศาลในการมาอธิบายเช่นเดียวกันนะคะ

อย่างที่เรียนถามแทนนะคะว่าคุณหมอตีความเยอะไปหรือเปล่า
คำพิพากษาไม่ได้วางแนวทางล่วงละเมิดเข้าไป

ซึ่งถ้าหลังจากนี้เราสามารถที่จะนัดทางทีมโฆษกได้

แต่อย่างน้อยวันนี้คดีนี้น่าจะได้ถกเถียงกันอีกนาน

วันนี้เรามาสดเลยนะคะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของถามตรงนะคะ
คุณผู้ชมตามเรื่องนี้ต่อได้อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจยาก

สวัสดีค่ะ